คุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับปัญหา
แท็กซี่โชเฟอร์ที่ขับรถไม่ได้มาตรฐาน
ขับแล้วไม่รับผู้โดยสารอันนี้เป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้ว
ขับแล้วอ้างว่าส่งแก๊สเอ้ยไม่ใช่
เติมแก๊สอะไรต่างๆ เจอกันประจำ
แต่วันนี้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องปฏิเสธ
แต่เป็นปัญหาเรื่องรับเขามาแล้ว
แต่ดันไปพูดจาแทะโลม

ถึงก็ทนไม่ไหวไปโพสต์ร้องเรียนไว้ในเว็บไซต์
ไปดูรายละเอียดกันหน่อยว่าเขาแฉอะไรกัน
เรื่องนี้ใช้คำว่านักศึกษาแฉซ้ำนะฮะ
เพราะว่าเป็นเหตุที่เกิดแล้วเกิดอีกนะฮะ

สะพานลอยฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ

เกิดเหตุขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมนี้เองค่ะ
เมื่อวันศุกร์นี่แหละค่ะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เย็นๆนะคะ ค่ะ
เพื่อนเจ้าของกระทู้เป็นนักศึกษาสาวชั้นปีที่หนึ่ง
ได้นั่งแท็กซี่กลับบ้านจากมหาวิทยาลัยมหิดล

อ้าวไม่รู้ตัวนี่ไปแทะลมเขาเขาแอบอัดไว้เนี่ย
แต่ไม่ถึงขั้นลามกอนาจารย์
อีกทั้งหน้าต่างทุกบานในรถจะมีแผ่นบังแดดปิดกั้นไว้หมด
และตรงที่บังแดดหน้าคนขับดันมีกระจกกระจกนะฮะ
แปะเพิ่มอีกบานหนึ่งเพื่อจะ คอยมองเพื่อนอยู่ตลอด อืม
ความหมายคือติดไว้เพื่อจะส่องผู้โดยสารข้างหลังอะ

แม่พบว่ารถคันนี้เคยตกเป็นข่าวโรคจิตแอบมองสาวในห้องน้ำมาแล้ว
โห หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนของเจ้าของกระทู้
ก็ได้ขอลงจากรถที่ด้านหน้าสนสารแดงนะคะ
ซึ่งก็เป็นจังหวะที่มีด่านตำรวจตั้งพอดี
แล้วก็เลยได้แจ้งกับทางตำรวจว่าโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ตำรวจจึงได้ตรวจค้นรถแท็กซี่ พบว่าในรถค่ะมีมีดยาว เก้า นิ้วจำนวน สอง เล่มกับมีดคัตเตอร์
แล้วก็ยังมีมีดสวิสเล็กอยู่อีกด้วยโอ้โหรวมรวมแล้วมีสี่อาวุธด้วยกัน
มีดสวิตช์นี่ก็คือมีดพับนะฮะที่เป็นแกดเจิตโอ้โหงัดออกมานี่มีทุกอุปกรณ์เลย
ใช่ โดยโชเฟอร์นะคะก็อ้างว่าแม่ค้าเนี่ยทำหล่นก็เลยเก็บเอาไว้
แต่ว่าหลังจากนั้นเพื่อนก็เลยได้แจ้งความจับรถแท็กซี่ในข้อหาพกอาวุธมีด
ส่วนข้อหาพฤติกรรมไม่เหมาะสมมีหลักฐานไม่เพียงพอจึงไม่ได้แจ้งความค่ะ อ่า
จริงก็มีคลิปเสียงอยู่นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดหยาบคายมาก
ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นแบบลามกอนาจารอาจจะแบบแซวๆทำให้รู้สึกว่าโดนคุกคามทางเพศ
แต่ว่าคำพูดอาจจะไม่ขนาดนั้น
นี่ ล่าสุดนี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ติดต่อนะครับ ค่ะ
ไปยังร้อยตำรวจโทวรากรแก้วบุรี พนักงานสอบสวนสนสารแดง

หลังจากที่น้องนักศึกษาได้แจ้งให้ตำรวจที่ด่านทราบนะครับ
ก็เข้ามาตรวจสอบในรถพบมีดปอกผลไม้สองเล่ม
ทางตำรวจจึงได้เปรียบเทียบปรับเป็นจำนวนเงินสูงเลยครับ สองร้อย บาท
คือค่ะอันนี้มันตามกฎหมายแหละข้อหาพกพาอาวุธเท่านั้นเอง
ทางนี้แท็กซี่ไม่ได้ลวนลามนักศึกษาสาวแต่อย่างใด
และจากการตรวจสอบประวัติของโชเฟอร์แท็กซี่ไม่พบประวัติอาชญากรรม
อ้าว อันนี้ก็จะแย้งกับสิ่งที่เจ้าของกระทู้เข้ามาโพสต์นะฮะ อืม
เพราะว่าเขาโพสต์ว่าอ้าวไป search กทนี่มันเป็นแท็กซี่โรคจิตที่เคยเป็นข่าวนี่
แต่ตำรวจบอกว่าไม่พบประวัติอาทยากรรมนะครับ
อันนี้ก็คงต้องฟังเจ้าที่ตำรวจนะครับ